ช่วงนี้มีคลิปคลิปหนึ่งจะให้คุณผู้ชมได้ดูได้ฟังว่าเป็นจริงตาม
ที่แม่ชีในภาพเขากล่าวอ้างหรือเปล่า
แต่ว่าคลิปนี้คนในคลิปเขาบอกว่านี่คือเสียงของพญานาค
แต่ว่าชาวเน็ตดูแล้วเอ๊ะทำไมมันคล้ายเสียงคนนอนกรน
คุณผู้ชมฟังดูครับแล้วคิดว่าเป็นเสียงของอะไรฮะ
ในคลิปเนี่ยจะมีแม่ชีอยู่ด้วยแต่คนที่เขาถ่ายคลิปเนี่ย
เขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงเหมือนพญานาค
คนถ่ายเขากล่าวอ้างว่าเป็นเสียงของพญานาค
คนในเน็ตก็บอกว่าอ้าวถ้าเป็นเสียงพญานาคจริง
ทำไมแม่ชีในภาพไม่ตกใจ ทำไมแม่ชีเขาก็เดินของเขาธรรมดา ไม่เห็นตกใจเลย
อะไรอย่างนี้เสียงคนกรนหรือเปล่าล่ะอะไรอย่างนี้นะฮะ
หลายคนก็ลองดูคุณผู้ชมลองฟังดู
เพราะว่าดูท่าทีแล้วแม่ชีท่านก็ดูนิ่งนะครับ
ทีนี้ทีมข่าวเราก็ลงพื้นที่ไปที่ถ้ำพระอรหันต์นะ
ที่วัดเขาสมโพธิอำเภอชัยบาดานจังหวัดลบบุรี
ซึ่งวัดตั้งอยู่เนื้อที่สักประมาณสองร้อยไร่
อยู่บนเขาเลยคุณผู้ชมแล้วก็มีป่ามีหุบเขาล้อมรอบอยู่นะฮะ
ก็นักข่าวเราก็ไปพิสูจน์ข้อเท็จจริงนะครับ
ทีนี้พอไปถึงเนี่ยนะทีมข่าวขอให้พระเนี่ยนะครับ

มันก็แบบบรรยากาศมันจะเย็นหน่อย
คุณผู้ชมเดินขึ้นไปยิ่งเย็นยิ่งเย็นนะฮะ
ต้องเดินขึ้นไปบันไดสักประมาณสี่ร้อยขั้นได้นะฮะ
ด้านหน้าก็จะมีรูปปั้นหลวงพ่อคงจัตตะมะโลนะฮะ
พระที่สร้างวัดเขาสมโพธิขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบหก นู่นแหละครับ
ก่อนจะลงมาในถ้ำเนี่ยปากถ้ำมานิดเดียวนะฮะ

นะฮะนักข่าวเราต้องไหว้พระก่อนทีมข่าว
ผู้สื่อข่าวช่างภาพต้องไหว้ก่อนให้พระท่านนำขึ้นไปนะฮะ
แล้วก็ค่อยมุดลงไปจากรูนี้เป็นรูถ้ำ
ด้านในเป็นห้องโถงขนาดใหญ่นะครับ

แต่ด้านในมันมีห้องโถงของถ้ำคาดว่า
มันจะน่าจะบรรจุคนได้สักประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ คนด้วยกันนะฮะ
มีรูปปั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพบูชามากมายครับ
รวมไปถึงมีสารของพญานาคพ่อปู่ศรีสุโธตั้งอยู่ด้วย
นะฮะจากนั้นพระลูกวัดนะฮะได้พาทีมข่าวไปจุดที่ปรากฏในคลิป
พระท่านบอกว่าท่านก็ไม่เคยได้ยินเหมือนกัน
พระอาชิระยานวโรครับพระลูกวัดที่วัดเขาสมโพธิ
ท่านก็ยืนยันว่าโอ้ตั้งแต่อัตมาบวชจำพรรษาจำวัดอยู่ที่นี่นะ
ก็ไม่เคยได้ยินเสียงแปลกแบบนี้เหมือนกัน
รวมไปถึงเสียงที่คนกล่าวอ้างว่าเป็นเสียงร้องของพญานาคอัตมาก็ไม่เคยได้ยิน

ยืนยันได้เลยว่าไม่มีที่นี่เสียงพญานาคแน่นอน
บ้านเพราะชาวบ้านที่นี่มีความเชื่อเรื่องของยานพญานาคอยู่แล้ว
ศรัทธาพญานาค ฐานะความเชื่อแบบนี้เชื่อก็ต้องมีสติมีปัญญา
ถ้าเราเชื่อสิ่งที่มันเกิดขึ้นโดยที่เราไม่เคยเห็น
เราก็ต้องมีปัญญาในการเชื่อ แค่นั้นเอง
คือต้องบอกว่าถ้ำนี้ผมเคยไปผมเคยไปนะฮะแล้วในถ้ำนี้เขาก็จะมีสารพญานาค
จะมีโขดหินบางอย่างที่เขาเขียนว่ามันเป็นรูปปั้นของพญานาค
เป็นส่วนหัวส่วนหางส่วนอะไรก็มีความเชื่อว่าถ้ำนี้น่าจะเป็นถ้ำที่
เป็นที่อยู่ที่อาศัยเป็นทางผ่านของพญานาคอะไรก็สุดแท้แต่นะครับ
ซึ่งตอนไปก็ไม่ได้ไม่ได้ยินเสียงอะไรแบบนี้นะนะฮะแต่ก็สัมผัสได้ว่าด้านในเนี่ยมันจะเย็นเย็น
มันจะแบบว่ามีความแบบลึกลับหน่อยมีความขลังหน่อยอะไรแบบนี้
แล้วก็จะมีร่องรอยที่เกี่ยวข้องกับพญานาคอยู่พอสมควรนะครับ
นะฮะเอาหลังจากนั้นทีมข่าวก็เลยทดลองทำเสียงดูคุณผู้ชมให้มันคล้ายกับเสียงที่ปรากฏในคลิป
อยากรู้ว่าเสียงกลจริงหรือเปล่าหรือเป็นเสียงของพญานาค
ลองไปฟังดูซิว่าทีมข่าวเราทำแล้วเหมือนหรือเปล่า

ก็เลยเป็นเสียงอย่างนั้นแต่ว่าตอนภาพที่ดั้งเดิมที่เขาถ่ายคลิปมาก็มันอาจจะกล้องหน่อย

เรียนว่าดิฉันทำก็เสียงเหมือนอยู่นะ

ไม่ใช่แล้วปุ้ย

มันมีความกล้องกับความไม่ได้กล้องเหมือนที่ได้ยินได้ฟังไปนะครับ
คือพอพอคลิปนี้มีการแชร์ไปในโลกออนไลน์นะ
ผู้คนเองก็มีการวิภาควิจารณ์กันเยอะนะครับ
กับเสียงที่ผู้สื่อข่าวลองทำดู

หรือมันมีแอปพลิเคชันอะไรมันทำหรือเปล่า

กับแม่ชีนะแม่ชีเที่ยงครับนะก็ในคลิป
แม่ชีท่านนี้เป็นคนยืนอยู่ในคลิปท่านก็บอกว่าวันที่เกิดเหตุท่านก็
ไม่ได้ยินเสียงอะไรนะระหว่างที่ในในคลิปท่านเดินจงกลมอยู่
ไม่ได้ยินเสียงเลยนะแต่ในคลิปปรากฏว่ามีเสียงและท่านเดินอยู่
ฟังเสียงท่านหน่อยฮะ แต่ถ้าของไม่จริงก็อย่าไปลงข่าวให้มันผิดแม่ชีเนี่ยเดี๋ยวมัน มันจะผิดมัน ไม่ดีเขาจะมองภาพแม่ชีไม่
เสียงนี้มันมาจากไหน ย้ำแบบนี้เป็นความเชื่อสู่บุคคลนะครับไม่เชื่ออย่าลบหลู่แต่เรื่องของพญานาค
แน่นอนคนไทยเองก็ประวัติยาวนานนะหลายคนก็เชื่อและเคารพบูชาองค์พญานาคอยู่แล้วนะครับ
เป็นเรื่องในโซเชียลเราเอามาขยายความต่อนะเดี๋ยวคงจะต้องตามต่อว่าต้นคิดมาจากไหน
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่จริงนะคะ